ฉันพามาต่ออีกหนึ่งแก๊งละกันค่ะ

ต้องบอกว่าแก๊งนี้เขารวมตัวพระเอก

ห้าหนุ่มค่ะมีบอยกรนะ
เกรทเจมส์จิแล้วก็เป๊กเปรมนัด
อเล็กด้วยค่ะแต่ว่ามีบางคอมเมนต์นะคุณ
บอกว่าเออเอาจริงแก๊งนี้คือหล่อดีกันอยู่แล้ว

ไม่น่ามาทำเลอะทงเลอะเทอะกันแบบนี้

เห็นบอกว่าเพื่อนในแก๊งเนี่ยจะมีการชวนกันแต่งหญิงด้วย

รวมไปถึงบ่มกล้ามโตไม่รู้ว่าจะไปโชว์สาวที่ไหนหรือเปล่า
ฝากถามหน่อยจ้า มีด้วยเหรอ?

ถ้ามีคงน่าสนุก แต่งเป็นเต้ยเนาะ แต่งไงอะต้องตัดกระดูกกี่ข้อ หน้าอกหน้าใจมันใหญ่ขึ้นคะ ไม่ใหญ่ นี่เล็กลงแล้ว ก็เล่นฟิตเนสครับผม
แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วมันก็เล็กลง ไม่ใช่ครับก็ออกกำลัง เพื่อถ่ายแบบหรือว่า
กายปกติครับผมพอใจกับสุขภาพตอนนี้ไหมอะไรอย่างนี้

ฟิตไปเถอะยังไงคนดูก็ได้กำไรค่ะ
รู้สึกว่าเราฟิตน้อยลง อืมคุณผู้ชม ฟิตไปเถอะยังไงคนดูก็ได้กำไรค่ะ